พาไปดูเมื่อวานค่ะที่ กระบี่ภาคใต้อืม

เต็นต์จานชามเก้าอี้ไปหมดจริงค่ะ
พัดถล่มบ้านที่เขาจัดงานศพพี่เบิร์

โอ้โ ห แล้ว เต็นท์ในการจัดงานอะมันไปแบบนี้เลยค่ะ

ดวน
โอ้โหจับต่อยโอ้โห

เมื่อกี้หลังคาเต็นต์หรือหลังคาบ้าน
หลังคาเต็นต์ขึ้นไปครอบบนหลังคาบ้านพี่เบิร์ต

คือด้วยความที่หลังคาเต็นต์แบบนี้นี่นี่แล้วมัน
ไปครอบอยู่บนหลังคาบ้าน
โอ้โหสภาพนี่แต่ละจุด

งานนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นงานศพของคุณพ่อเนียมทองเพ็ง
ใช่ คุณพ่อเนียมเนี่ยอายุ แปดสิบเก้า แล้วนะ

แล้วก็จัดงานที่บ้านหลังนี้นี่แหละค่ะ
อยู่ที่ตำบลทุ่งไซทองอำเภอลำทับของจังหวัดกระบี่
แล้วโอ้โหแขกเรือนะมาร่วมงานของพ่อเนียม
กลายเป็นว่าต้องวิ่งหลบฝนกันแบบนี้ค่ะ
คือพายุมันพัดถล่มบ้านงานเนี่ยห้านาทีนะ

รวมถึงโต๊ะเก้าอี้จานชามก็โดนแรงลมเนี่ยพัดถล่มแบบระเนระนาด

มีค่ะรถยนต์ได้รับความเสียหายคันหนึ่ง
แล้วชาวบ้านเองก็เจ็บหนึ่งราย
แล้วก็มีรายงานด้วยนะคะว่าที่สำนักสงฆ์
แล้วก็บ้านเรือนชาวบ้านก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
จากแรงลมพัดของพายุฤดูร้อนเนี่ยนะคะ
พัดไปบ้านก็เสียหายสิบหลังคาเรือนค่ะ
รวมถึงมีรายงานด้วยบอกว่าเกิดฟ้าผ่า
สองสามีภรรยาที่หมู่สี่ตำบลคลองหิน

นางละมัยเกบุตรอายุหกสิบเก้าปีเสียชีวิตเลยค่ะ
ใช่แล้วสามีก็ได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนที่สามีภรรยาคู่นี้กำลังต้อนแพะ

แล้วทีนี้ฝนมันก็ตกลมมันก็แรงฟ้ามันก็ผ่า
ฟ้าผ่าเนี่ยนอกจากคนตายแล้วแพ้ก็ตายค่ะ
ทางอำเภออ่าวลึกก็ต้องไปสำรวจความเสียหายจากพายุฤดูร้อน
หาแนวทางช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบต่อไป
เมื่อวานก็หลายพื้นที่เลยนะเจอ กับฝนถล่มนะคะ ครับอืม